คุณผู้ชมครับวันนี้ในรายการข่าวเช้าไทยรัฐมีความพิเศษนะครับ
เพราะว่าเราจะพูดถึงโรงพยาบาลหลวงแห่งแรกของประเทศไทย
ที่ทำการดูแลรักษาชีวิตของคนไทยมายาวนานแสนนานนะครับ
ปีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้
ถือว่าเป็นการครบรอบการทำงาน หนึ่งร้อยสามสิบ ปีแล้วนะครับ
ดังนั้นวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของโครงการสิริราช หนึ่งร้อยสามสิบ ปี หนึ่งร้อยสามสิบ โครงการทำงานเพื่อแผ่นดิน
และรายการของเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์นฤทธิกิจนรงค์รองคณะบดีฝ่ายสื่อสารองค์กร
และกิจกรรมเพื่อสังคมคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
นั่งอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับเป็นโครงการที่ทำงานเพื่อแผ่นดินจริง
แล้วก็ดูแลชีวิตของประชาชนคนไทยมา๑๓๐ปีแล้วเหรอฮะ

พูดถึงโครงการนี้มีความสำคัญมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างฮะ
ครับต้องบอกว่าศิริราชได้ถือกำเนิดมา
โดยพระราชทานกำเนิดโดยล้นเก้ารัชกาลที่ห้า
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เมษายน

และถือว่าเป็นโรงพยาบาลหลวงแห่งแรกเลย

ศรีราชก็มีการพัฒนามาเยอะมากนะครับ

จะเห็นมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเลยนะครับ

ยังมีทางด้านการเรียนการสอนการวิจัยนะครับ
ที่เห็นมากเลยจะเป็นการรักษาพยาบาล

ซึ่งศรีราชเราพัฒนาแล้วเราทำค้นคิดขึ้น
แต่ว่าหลายประชาชนหลายท่านไม่ทราบ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ทราบปุ๊บก็บางทีก็ไม่รู้ว่าเออเนี่ย
ถ้าเป็นโรคนี้แล้ว เราสามารถที่จะรักษาได้นะ ครับ

ใช่ครับในปีนี้ครับเราก็เลยถือโอกาสที่ว่า

โครงการเนี่ยมาประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบ
ซึ่งจริงโครงการของโรงพยาบาลไม่ใช่มีแค่๑๓๐นะฮะ
มีเยอะมากครับจับเฉพาะโครงการเด่นนะครับแล้วคาดว่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชน

สิริราช หนึ่งร้อยสามสิบ ปี หนึ่งร้อยสามสิบ โครงการทำงานเพื่อแผ่นดิน
ดังนั้นต้องถามเลยฮะการทำงานเพื่อแผ่นดินและเพื่อประชาชน
ทำอะไรอย่างไรบ้างจาก๑๓๐โครงการเหล่านี้
ครับอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าเรามีภารกิจหลักๆสามอัน
การเรียนการสอนเราผลิตแพทย์ปีหนึ่งประมาณ สามร้อย คน

แล้วก็มีการวิจัยซึ่งการวิจัยเนี่ยส่วนใหญ่ก็เน้น
ที่จะเอามาแก้ไขปัญหาสาธารณสุขของประเทศนะครับ
แล้วก็มีเรื่องการรักษาพยาบาลด้วยนะครับ
อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นในปัจจุบันเราก็จะมีเรื่องของมะเร็ง
นะครับเมื่อกี้คุยกับเอ่อเอ่อคุยกันไปนะครับ ตอนช่วงโฆษณา
ใช่ครับนะครับก็จะมีว่ามะเร็งเดี๋ยวนี้หลายคนบอกว่า
เป็นเราจะต้องตายทุกคน โอ้เดี๋ยวนี้รักษาได้เยอะฮะนะครับอา ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตับเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายตับนะครับ
ใครเป็นมะเร็งตับเราสามารถตัดบางส่วนแล้วก็ปลูกถ่ายได้ด้วย
จากแต่ก่อนที่เมื่อกี้คุยกันคุณหมอบอกว่าต้องตัดทั้งชิ้น
ใช่ครับนะครับเดี๋ยวนี้ก็ตัดบางส่วนได้

ๆ เราสามารถตัดเชื้อเนื้อเอ่อเชื้อมะเร็งเนี่ยเล็ก ๆ ได้ด้วย
นี่ก็เป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยสามสิบ โครงการด้วยวิทยาการสมัยใหม่
แล้วก็อย่างโรคเอสนะฮะหลายคนก็กลัวใช่ไหมครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณแม่เกิดพลาดติดเชื้อโรคเอสไปเนี่ย
หลายคนที่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าลูกที่เกิดจากคุณแม่ที่ติดโรคเอสเนี่ย
ป้องกันการติดเชื้อนะครับของลูกนะครับที่แพร่จากแม่
เหลือไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์นะครับ

แต่งงานได้มีลูกได้แล้วก็ปกติด้วย
อันนี้เป็นหลาย ๆ เทคโนโลยีซึ่งเราทำขึ้นมา
อีกโครงการหนึ่งที่ ทางศรีราช
สืบสารพระราชประสงค์ของล้นเก้ารัชกาลที่เก้า
ในการที่ต้องการให้ศรีราชคอยดูแลรักษาประชาชน
ในทุกๆเอ่อเรียกว่าระดับของการเรียกว่าเศรษฐกิจ
ใครจะยากดีมีจนยังไงศิริราชต้องรักษาให้ได้

ทุกคนต้องเข้าถึงการรับบริการทางการแพทย์
ถึงแม้ว่าจะเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงก็ตาม
ก็สมควรต้องได้รับเพราะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะหาย
เขามีสิทธิ์ที่ให้รับการรักษาอย่างเท่าเทียม
เพราะบางคนเดี๋ยวบอกว่าฉันเป็นแค่คนยากคนจน
จะเข้าถึงโอ้โหเครื่องไม้เครื่องมือได้ยังไง
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ครับ แต่ไม่ใช่ ศิริราชไม่ได้คิดแบบนั้น อืม
ว่าตอนนี้เรามีการดำเนินโครงการ
อาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา อ่าครับ

คุณผู้ชมมีส่วนร่วมในการที่จะเข้าช่วย
ใช่ครับ สำหรับโครงการ เรียกว่าเป็นการส่งต่อสิ่งที่เรามีเหลือฮะ
ส่งต่อไปยังผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือได้
โดยที่อาคารนี้เนี่ยชื่อฮะชื่ออาคารอาคารนวมินทรบพิตรแปดสิบสี่พรรษาเนี่ย
เป็นชื่อพระราชทานโดยล้นเก้าราชการที่เก้า
แล้วก็อาคารสูง ยี่สิบห้า ชั้นครับ
แล้วทั้งหมดเนี่ยเราทำขึ้นเพื่อที่จะรองรับการดูแลผู้ป่วย

จะเห็นว่าไม่มีไม่มีห้องพิเศษเลย ครับ
แล้วก็สามารถรองรับผู้ป่วยนอกได้ปีหนึ่งสามแสนคน
เท่ากับทุกห้องจริงทุกห้องเป็นห้องพิเศษอยู่แล้ว

ถือว่าเป็นห้องพิเศษแล้วก็สามารถที่จะให้
คนที่จะมีเงินหรือไม่มีเงินเข้ารักษาได้ อา
แล้วทั้งอาคารมีเทคโนโลยีขั้นสูงฮะ

เครื่องหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่า สองร้อย สามร้อย ล้านขึ้นไป
เครื่องนะฮะ ใช่ครับ แล้วก็จะทำให้การรักษาผู้ป่วยมะเร็งเนี่ย
มีระยะการรอคอยเร็วขึ้น
ซึ่งตัวอาคารเนี่ยตอนนี้เราระดมทุนแล้วก็สร้างได้เรียบ
หมายถึงว่ากำลัง งบประมาณพอฮะแต่ยังขาดครุภัณฑ์ทางการแพทย์
เรื่องของการก่อสร้างไม่เท่าไหร่งบมี
แต่เรื่องของครุพันธ์ทางการแพทย์นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ที่จะมาเติมเต็มอาคาร ใช่ครับมีเฉพาะตัวอาคารรักษาไม่ได้
บุคลากรพร้อมแต่เครื่องมือต้องพร้อมด้วย
ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเราต้องการระดมทุนอีกประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะครับ
ซึ่งก็กำลังระดมทุนอยู่นะครับ
คาดว่าถ้าอาคารหลังนี้เสร็จเรียบร้อย
สามารถที่จะรักษาคนไข้ได้เรียกว่านับล้านล้านคน
ทีนี้แหละฮะเรื่องของการประดมทุน
คุณหมออยากจะฝากอะไรถึงประชาชน
ทุกท่านที่สามารถที่จะร่วมใจร่วมบุญในครั้งนี้ได้ครับ
เรียกว่าต้องบอกว่าการระดมทุน
เราไม่ได้ต้องการที่จะรบกวนหลายท่านมากนะครับ

เท่าที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าถ้าเราช่วยกันคนละหน่อยนะฮะ
จะเป็นพลังที่เอ่อเรียกว่าพลังที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ
แล้วก็ทุกท่านสามารถที่จะร่วมกันได้ครับ
โดยที่กดนะครับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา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

และคนในอนาคตก็จะเข้ามาใช้บริการได้ทุกระดับ

ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยสามสิบ โครงการฮะ
แต่ว่าโครงการที่เป็นประโยชน์ทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้ ที่ไหน

ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำให้หลาย ๆ ท่านเนี่ยทราบโครงการต่าง ครับ
เทคโนโลยีต่างๆ ทั้งด้านการเรียนการสอนของศิริราชด้วย
วิจัยต่างอย่างเช่นเรื่องของไข้เลือดออกนะครับ
เข้าไปติดตามกันได้โครงการดีโครงการนี้ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์นฤทธิกิจนรงค์ด้วย
ขอบคุณครับ อย่าลืมนะฮะเราช่วยกันทำบุญกันนะครับ ยินดีครับ
แล้วเดี๋ยวครบทรงชาติกันก่อนเดี๋ยวกลับมาติดตาม
สีสันข่าวเช้าเรียกรอยยิ้มจากคุณผู้ชมนะครับ